นี่ไงลูกตลกลูกละกล้วยอะ ใช่กระเทยบ้าหน้าเหมือนละกล้วยเหมือนกัน ไม่บอกตรงๆกูไม่

แฟนหนูอะค่ะ

มันเหมือนจะนอกใจหนูเลยอะพี่บอล

มันชอบแอบดูผู้หญิงสวยๆในโทรศัพท์ตลอดเลยอะ
นี่มันนึกว่าอุ้ยเทรนใหม่นี่โกกผมโกกหน้าเขา

หนูจะเอาวิธีไหนไปมัดใจแฟนของหนูอะค่ะ อ้าว
มันก็ต้องใช้เสน่ห์ปลายจวัก

ทำอาหารให้แฟนไงเอาใจไง
เฮ้ย ทุกวันนี้แฟนหนูกินแต่แกงแกะค่

วิ่งมีตังค์นี่หวะ เออ
กินแกงแกะ พวกแกงแกะเนื้อแกะอย่างนี้เหรอ ไอ้
คุณรุ่นตลอด บ้านมีแค่นี้เองมียี่สิบบาทวันวันหนึ่งกินแค่นี้แหละเอาเงิน

ซาเบลล่ากินไปหมด แล้ว ใช โอ้อิซา เบลล่า เออ่ เออเออเดี๋ยว

จะไม่พอแล้ว
ดูสิ กินงูสุดฤทธิ์เลย กินงูสุดฤทธิ์เลยเหรอ?
ใจคอโหดร้าย
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าอยากให้มัดใจแฟนว่างั้น
ใช่ต้องปรับปรุงตรงไหนบ้างคะ

ทั้งตัว ทั้งตัวเลยเหรอ อุ้ยเป็นกูกูก็ไม่อยู่

ไม่ซื้อของอยากมาปรึกษาหนูมีเรื่องเครียด
เอาไงดีนะพี่เบิร์ด เอาก็อยากหุ่นดีก็ไปฟิตเนสสิ

ปั่น ปั่นทุกเช้า ขึ้นไหม ทุกเช้าเลย ใช่

เอาตกขึ้นอ่านแล้วปั่นไง ปั่นเรากี่คัน ใช่ใช่
วันละสิบคัน ใช่ เมื่อเช้าก็ปั่น สิบคัน แล้วเมื่อเช้าอะ

โอเค นี่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
มึง ไม่ถามให้สุดนะ ไม่ถามให้สุดล่ะ มึงไม่จะมาก้าว อะ อันนี้เคยเล่นไปแล้ว

เอ้าทำไมกลับมาเก้าอะ รอบ
เดี๋ยว
ไงดีอยากหุ่นดีอยากหุ่นดี นี่
บอกน้องเขา บอกน้องเขา นี่เฮ้ย

พี่จะบอกให้ฟัง โอ้ ลูกบอลเป่าลม
ใช้ออกกำลังกายได้หนูไม่ต้องเสียเวลาไปฟิตเนสเลย

หนูสามารถหาที่เงียบๆและแอบอยู่คนเดียว

ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อให้มันแพง

โอ้โฮ

เดี๋ยวนะ คือ มึงอ้างใช่ไหม

ยังไม่เล่นสักเทปเลยมึงเพิ่งเล่นผู้การ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

กูไม่ขายแล้วกลับไป
กลับไม่ได้อย่างหนึ่งอีกอย่าง หนึ่ง เก็บเก็บไม่ได้

ดีกว่าเฮ้ยนี่ไงลูกบอลเด็กเล่น

ถ้าหลังสามทุ่มไม่มีเสียงคุณตบปากให้นะก่อนนะ เอาไป

อยากเล่นบอลนี้มากกว่า แน่
ไอ้โชคดีแล้ว

ลูกไหนราคา ถูก ที่สุดราคา ถูกที่สุด

สมัยก่อนหน้าน้องเขาไม่แย่อย่างนี้นะ

หน้าเลยเละเลยนี่ไม่รู้ว่าเครื่องหน้าหรือ

โหหล่อเลย นี่คือแก๊งป่วนของเรา

สวัสดี ครับครับผม ยืนหัวโต๊ะนะนี่

นี่คือคำถามข้อที่สองของน้องแม็กซ์แล้วก็น้องตุลนะครับ
เป็นลูกบอลออกกำลังกายสามแบบสามสไตล์

ใช้อุปกรณ์แบบว่าออกกำลังกายอย่างดีเลยนะ

อันนี้ออกกำลังกายได้และราคาถูกด้วย

นี่เราเห็นว่าหน้าคล้ายกันพี่ถึงบอกไง
อ๋อ ระเบิดระเบิด

อย่าไปยืนข้างน้องเขาค่ะสงสารน้อง
ดูสิน้องเขายืนข้างระเบิดเขาเลยขี้เหล่เลยค่ะ
ทำไมเราไม่ดูแลผิวหน้ากันบ้างอะ

ทำไมไม่ดูแลผิวหน้า บอกเขาหรือบอกตัวเอง

เนี่ยสงสารอันเนี้ยสมเพศ สมเพศเออ
ทำไมปล่อยให้หน้าตาโทรมขนาดนี้

ลูกบอลเป่าลมครับผม

จะไปเล่นที่ทะเลสระว่ายน้ำ
หรือว่าเออเล่นที่ไหนก็ได้หน้าบ้านยิ่งสบาย

ผมเนี่ยใช้เป่าลมมันถูกกว่าอยู่แล้ว

พี่บอลนครรีบพาระเบิดเข้าไปเถอะค่ะ

น้องเขายิ่งสงสารน้องเขา
น้องยิ่งขี้เหล่เอาน้ำเบิร์ดเข้าไปเถอะพอแล้ว
น่าสงสารทำบุญเยอะๆจะได้ไม่ต้องอัปลั
นางสารนางสาร มามา
ไม่ไหวนะคุณแม็กคุณตูน

เพราะว่าอยากให้จุดสนใจอยู่ที่ลูกบอล
เพราะว่านี่คือคำถามข้อที่สองของคุณค่ะ

ลูกบอลทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

คือดูจากความละเอียดอ่อนดูจากวัสดุแล้วนะครับผมครับ

มีบอลข้างในเป็นพลาสติกอีกลูกหนึ่งด้วยนะครับ
ครั้งอยู่ ส่วนอันนู้นน่ะเป็นแบบเป่าลมเหมือนกัน จริงจริง

นั้น อันนี้ผมรู้สึกว่า มันมีความแบบว่า

ตอนนี้คุณมีตัวช่วยสองตัวช่วยนะคะ

ศักดิ์ศรี ใช่ข้อสองเองครับ
หัวเราะเองหัวเราะเอง ใช่ คุณยืนข้างน้าเบิร์ดเมื่อกี้รับของอะไรมา

งั้นคุณจะตอบว่าลูกบอลแบบไหนราคาถูกที่สุด

คือดูจากวัสดุแล้วเนี่ยอันนี้มันดูถูกกว่า

อาจจะซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของพวกนี้มาด้วย อ๋อใช่

ฉะนั้นนะครับ ผมเลยคิดว่าอันนี้ยังไม่ใช่ครับผม

คุณตอบลูกบอลยางถูกที่สุด

งั้นพี่เป๊กขอเฉลยอันที่สองก่อนค่ะ
ลูกบอลสำหรับเด็กเล่นอันนี้ราคาอยู่ที่

และจะเฉลยอันที่สามค่ะลูกบอลเป่าลมราคาอยู่ที่

งั้นอันแรกนะลูกบอลยางของคุณนะต้องถูกกว่าสี่สิบบาท
ตัวช่วยมีก็ยังไม่ใช้แมนคุยกันไปเลยนะ
ต้องถูกกว่าสี่สิบบาทค่ะและลูกเบาอย่างลูกนี้ราคาอยู่ที่

เก้าจะถูกสุดแต่ถ้าสี่สิบเก้ากลับบ้านทันทีค่ะ
คุณแม็กซ์และคุณตูน ลูกเบายางของคุณราคาอยู่ที่
สองหนุ่มหล่อผลัดกันเล่นคนละข้อผ่านมาได้สบายสบาย
แต่ข้อนี้เหมือนจะลังเลกันทั้งคู่
จะผ่านไปได้ไหมรอจิ้นกันช่วงหน้า